อีกหนึ่งประเด็นค่ะกรณีคุณเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดัง

เพราะว่าถูกลูกน้องในบริษัทของตัวเอง
โกงเงินกว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้เปิดบ้านแถลงข่าวกันด้วยนะคะ

นี่ค่ะคุณเสกโลโซหรือว่านายเสกสรรสุขพิมาย
วันนี้ก็ตัดสินใจเปิดบ้านย่านสุขาพิบาล ห้า
ชี้แจงกรณีถูกลูกน้องในบริษัท

คุณเสกอธิบายแล้วก็ชี้แจงบอกว่า

กรณีแรกถูกลูกน้องก็คือนางสาวสูนิสารวยอบกลิ่น
คนนี้เป็นอดีตผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงิน
คนนี้เนี่ยเตรียมที่จะโกงเงินกว่าหนึ่งล้านบาท
คุณสุนิสาโกงสองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกเรื่องของค่าชำระเงินส่วนกลาง
ที่สามารถจับได้ว่าคุณสุนิสาจะโกงประเด็นนี้
เพราะว่ามีเอกสารจากนิติบุคคลของหมู่บ้าน
แจ้งมาบอกคุณเสกบอกว่าคุณมียอดค้างชำระเงินส่วนกลาง
กว่าเจ็ดหมื่นบาทนะ ซึ่งเงินส่วนนี้เนี่ย
คุณสุนิสาอดีตลูกจ้างได้เบิกไปแล้ว
แต่กลับไม่มีใบเสร็จยืนยันว่าเอาไปจ่ายชำระค่าส่วนกลาง
คือคุณเสกให้ไปแล้วแต่คนนี้ไม่เอาไปจ่าย

ส่วนที่สองเรื่องของการใช้บัตรเครดิต
ส่วนนี้คือมียอดแจ้งมาว่ามียอดเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ซึ่งมีการตัดยอดชำระไปแล้วแหละ
แต่ว่านางสาวสุนิสาก็พยายามที่จะนำเอกสารมาเซ็นให้เบิกอีก
กว่าล้านบาทนะจนกระทั่งเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
มีเอกสารของธนาคารก็ส่งมายืนยันค่ะ
บอกว่าไม่มียอดค้างชำระบัตรเครดิตแต่อย่างใด
ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจไล่นางสาวสุนิสาออกไป
แล้วก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สนคันนายาว
แล้วก็อยากให้โอกาสเข้ามาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็นำเอกสารต่างการเบิกเงินต่างนำมาคืนด้วย

คุณเสกนี่หลายเรื่องหลายราวเหลือเกินนะ
ดังมาข้ามปีตอนนี้ก็โดนลูกน้องโกงไปอีกทีนี้

ส่วนกรณีที่สองเรื่องที่เสกไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตในสถานที่ต่าง

จะเป็นคนติดต่องานให้ดิวคิวงานให้
แต่ตอนนี้ธนกิจลาออกไปแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
จึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทอีกต่อไป
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการทำสัญญาหรือรับมอบเงินต่าง
นายธนกิจก็ต้องรับผิดชอบกันเองเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้ว
ต้องรับผิดชอบกันเองระหว่างผู้ว่าจ้างกับนายธนกิจ
แต่ส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับเสกเองเสกยืนยันจะรับผิดชอบทั้งหมด
เพราะว่าไม่ได้ไปเล่นถ้าเสกไม่ได้ไปเล่นแล้วเสกรับผิดชอบเองเสกจ่าย
แต่ถ้าเกิดว่าธนกิจไปรับเงินมาแล้วแต่เสกไม่ได้ไป

ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการทำสัญญาแต่ไม่มีการเซ็นสัญญากันที่ใดบ้าง
จึงฝากถึงผู้ที่จะจ้างงานคอนเสิร์ตหากมีคนชื่อธนกิจหรืออ้วนไปขายงานอย่ารับ
เพราะว่าถือว่าลาออกไปแล้วไม่เกี่ยวข้องกัน
ส่วนย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ไปยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้คุณเสกอธิบายแล้วก็ชี้แจงแบบนี้บอกว่า
เรื่องของกำหนดการเดินทางไปตามที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
นัดหมายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ และที่ศาลจังหวัดมีนบุรีในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์
เรื่องนี้คุณเสกยืนยันว่าจะเดินทางไปตามนัดอย่างแน่นอน
เอกสารการป่วยเป็นโรคไบโพล่าได้ส่งให้กับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนผลจะออกมาอย่างไรก็ไปว่ากันในชั้นศาลล่ะค่ะ